อิ่มน้ำสำราญเราก็ยังคงวนเวียนตลอดอยู่ในภาคอีสานนะคะ
จากร้อยเอ็ดจากเลยไปที่มุกดาหารกันบ้างคุณผู้ชม
เพราะว่าที่มุกดาหารเนี่ยเขามีการจัดงานสืบสารประเพณี
ระลึกถึงต้นกำเนิดของชนเผ่าที่นั่นคุณผู้ชมและที่สำคัญนะ
เขามีการแข่งขันกิจกรรมที่เรียกว่าต้องงัดลีลางัดไม้เด็ดออกมาโชว์กันแบบสุดสุดฤทธิ์สุดเด็ดกันเลยทีเดียว
ต้องงัดอะไรนะคะ อ๋องัดไม้ออกมาเลย งัดสากมาก่อน
เพราะอะไรเพราะเขาแข่งส้มตำลีลา งานนี้ต้องมีครกมีสากมากันให้เต็มแบบนี้ค่ะ ว้าว
ดูบรรยากาศซะก่อนเขาจัดกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ภายใต้ชื่องานว่าโฮมเงา โฮมเง่าเผ่าผู้ไทยไหว้พระไกรสอนราช
เจ้าเมืองหนองสูงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีระลึกถึงชนเผ่า
และสร้างความสามัคคีกลมเกลียวให้กับคนในตำบล นะคะเนี่ยนอกจากการจัดงานแล้วก็ต้องมีนี่แหละค่ะ ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานก็คือการแข่งขันส้มตำลีลานี่
ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนะคะก็ต้องงัดลีลางัดอุปกรณ์การตำส้มตำ
ไม่ว่าจะเป็นครกเป็นสากแล้วก็เอาพลังที่มีอยู่เนี่ย
ออกมาโชว์กันแบบไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ แล้วก็ไม่แค่นั้น ครับ
เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยเลยไปดูบรรยากาศสุดมันกันหน่อยดีกว่าค่ะ
Huh?
โยนครกควงสากเฮ้ยพอแล้วจะวู้วู้อะไรขนาดนั้นเราไม่ ตอง อยาก ไปร่วมงานด้วยอะ
ผมถามคำเดียว ได้กินส้มตำไหมสรุป ว่า
ผมนึกว่ามาแข่งเต้นกัน ไม่มันต้องให้ครบรสไงส้มตำก็ต้องแซ่บลีลาก็ต้องเด็ด
อีหลีอีหลอกระดอกกระเดียเนาะนี่ เนาะ ว้า

สุดจะบรรยายสุดจะพรรณนาจริง
ดูซะก่อนแต่ละคนมาเต็ม

มาเต็ม จริง ฉันแซวเล่นนะ

คนก็เยอะงานก็ใหญ่นะ

ก็แต่งตัวมาสวยงามจัดเต็มกันจริงนะ

เต็มทั้งหัวจะหลดเท้าและลีลา

คือการแข่งขันตำส้มตำลีลาเนี่ยเรานำเสนอกันไปบ่อยมาก

ก็มีความสนุกสนานแตกต่างแล้วก็เฮฮาแบบโอ้โห
ใครได้ยินว่ามีการประกวดส้มตำลีลาก็อยากจะไปอะจริง
ว่าเอาจริงทุกวันในทุกจังหวัดในประเทศไทย
จัดแข่งส้มตำลีลาหมดแล้วล่ะ
เออเป็นประเพณีกันไป
ไม่ใช่แค่ภาคอีสานไง ใช่ทุกภาคเพราะ
ส้มตำมันเป็นเหมือนอาหารประจำชาติอีกแบบนึง
ของชาติชาวอีสานแล้วก็ทั่วประเทศด้วย

คือตำส้มตำแบบมาเป็นอาชีพเสริมก็ได้

จากอาชีพเสริมมาเป็นอาชีพหลักก็มีเยอะแยะ